ช่วงเทศกาลสงกรานแบบนี้ใครไม่มีแพลนไปไหนเปิดหน้าจอไทยรัฐทีวีรอไว้เลยนะคะ
เพราะว่าเรามีรายการขวัญใจมหาชนอย่างร้องได้ให้ล้านเทปพิเศษมาฝากกันด้วย
คุณผู้ชมสามารถดูกันได้แบบยาวไม่เชื่อลองไปถามสองพิธีกรกันเลยจ้า
ในช่วงวันหยุดนะครับที่เป็นมงคลเป็นที่เรียกว่ารอคอยของคนทั้งประเทศนั่นก็
วันสงกรานนะครับก็ต้องขออวยพรก่อนนะครับขอให้แฟนรายการทุกคนนะครับมีแต่ความสุขความเจริญ
เปิดดูรายการของเราสิคะร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตค่ะวันเสาร์วันอาทิตย์ค่ะ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที
โดยเฉพาะช่วงสงกรานนี้ค่ะเรามี เทปพิเศษ ครับสิบสาม สิบสี่ นี้
พิเศษครับ นี่ค่ะ ความสุขนะคะ ก็หน้าจอทีวีไทยรัฐนะคะ